คนเป็นลูกเนี่ยก็เตรียมของขวัญที่จะให้คุณพ่อคุณแม่เหมือนกันนะคะ

คุณแม่ถึงกับขั้นทำอาการดีใจ

จ๊ะนงพนีเนี่ยถือโอกาสในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่แหละ

ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกกันไปเลย
พร้อมกับเตรียมของขวัญเซอร์ไพรส์อย่างยิ่งใหญ่ให้กับคุณแม่ด้วย
ด้วยการหอบเอาเงินสดหนึ่งล้านบาท
คุณดูนะปึกหนาแบบนี้หนึ่งล้าน

บอกไม่ถูก รอยยิ้มทะลุแมสมาเลย
แหมอึ้งกันไปเลยไปดูคลิปกันเต็มเลยค่ะ
นี่ ยิ้มหน่อยดิ ยิ้มได้ไหม แม่ยิ้ม มันนี่

ยิ้มดิ นี่
ยิ้มเยอะนั่นน่ะเลย

เอ๊อยากได้ใจจะขาดแล้วมานั่งรอแล้ว เออมีแซว

อยากได้ใจจะขาดแล้วมานั่งรอขนาดนี้
เออก็ตามภาษาคุณผู้ชมค่ะ

ก็ให้ไปหยอกไปตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปเลย
แต่สุดท้ายก็ให้จริงนะจ๊ะไม่ได้ให้หลอกนะ
คุณแม่เนี่ยเหมือนดีใจจนช็อกเลยนะคะคุณผู้ชม
ดูหน้าแม่ดินิ่งมากเลย
แต่เชื่อเลยว่าแม่น่าจะดีใจจนพูดไม่ออกนะคะ

เห็นแบบนี้แล้วชื่นใจแทนครอบครัวของสาวจ๊ะนะ
เพราะว่าอะไรเต้นจนเอวหลุดจ้ะ
แล้วก็ออกงานทำงานเนี่ยนี่แหละก็เป็นน้ำพักน้ำแรงให้คุณแม่นะคะ
จากไหว้บุพการีและขอพรพระในบ้านไปแล้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างที่เธอบูชาสาวจ๊ะก็ไม่พลาดนะคะ
สร้างความสิริมงคลให้กับตัวเองรับปีใหม่ด้วยการสวดมนต์ข้ามปีไปเลยค่ะ
แต่สังเกตดีนะจ๊ะขอแซวนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
ปีนี้ปีขานก็ใส่ชุดเสือไปเลยสิจ๊ะสวดมนต์ข้ามปีไปเลย
ให้มันแบบฉันมาแรง ปีนี้ฉันคำรามฉันมาแรงนะคะ
บันเทิงไทยรัฐบอกเลย สองห้าหกห้า นี้สาวจ๊ะเฮงๆ ปังๆ ทั้งปีแน่นอน
และที่สำคัญค่ะแฟนไทยรัฐทีวีจ๋า
รอเลยนะรอติดตามบทบาทพิธีกรของเธอได้เลยในรายการเศรษฐีป้ายแดง
จะมาแน่กับรายการเศรษฐีป้ายแดงติดตามกันด้วยนะคะ
รับรองว่ามีความฮาฮายังไงให้รวยเหมือนสาวจ๊ะไปติดตามกันได้
ห้ามพลาดจริงนะคุณผู้ชม จ๊ะเขินมากนะเขินพี่ป้อง
แต่นี่ขนาดเขินนะยังเต้นใส่เขาขนาดนี้
ก็นี่ไงทำกบเกลื่อนความเขินไงเดี๋ยวเราไปดูนะคะ
ว่าในรายการเศรษฐีป้ายแดงเนี่ยจ๊ะเขาจะเขินพี่ป้อง
แบบว่าพูดผิดพูดถูกหรือทำตัวถูกหรือเปล่า

ถ้าดูก่อนรวยก่อนนะรายการนี้คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ